คุณผู้ชมช่วงนี้พาคุณผู้ชมย้อนวัยกันไปหน่อย

คุณเป็นไหมเวลาสอบเสร็จมันต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่ง

จริงเหรอ อยากเปรี้ยวไงโรงเรียนให้ตัดผมแบบเสมอๆอย่างเงี้ย แบบจริงๆแค่ก

ผู้ชม ค่ะล่าสุดนี่น้องไปหั่นผมเหมือนคุณ เลยอะ เออเนี่ยถูกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเห็นเธอตัดผมหน้าม้าซีท รูเก๋ๆน้องบอกว่าหนูเครียดพี่ หนูเครียดมาจากการสอบเนี่ยเออ พอสอบเสร็จปุ๊บสบโอกาสค่ะ อะ เห็นไหม ค่ะ เอา เออ

ทำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนลุคเลยจ้ะเหมือนเชอรี่เลย
ขอหน้าม้าเก๋แบบนี้แต่คุณผู้ชมค่ะมันไม่เป็นไปตามที่คิดอยู่นะ
คือน้องบอกว่าหน้าม้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเวลาจะดูแลให้มันอยู่ทรงมันยากนะ

ใช่ มันดูเหนียวมันดูแบบไม่อยู่ทรงนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ให้พี่แจ๊กกะลีนเนี่ย
ไปแชร์เคล็ดลับดีดีกว่าเพราะแจ๊กกะลีนเนี่ยตัวตึงเลยนะเรื่องหน้าม้าหน้าม้าไม่เคยแตกคุณผู้ชมค่ะ
อะถามเรื่องการทำบุญกันบ้างดีกว่าเห็นแบบนี้เนี่ยน้องเป็นสายมูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือน้องเนี่ยรีบบอกปัดก่อนเลยว่าหนูเนี่ยไม่ได้เน้นการมูเตรูแต่ก็เน้นการไหว้พระการกราบพระ
ใช่แล้วค่ะคือครอบครัวน้องเนี่ยปลูกฝังเรื่องการทำบุญมาตั้งแต่เด็ก
ไม่ได้แบบถึงขั้นมูหรือว่าบนอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเลยค่ะไม่สันทัศน์เรื่องนั้นเท่าไหร่
หนูว่าถ้าแบบเออไม่ได้มองทางด้านว่าแบบรับบุญนู่นนี่นั่น
ว่ามันเป็นการให้เป็นการให้ที่ดีเป็นการทำความดี
ฉันว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าถ้าแบบไม่ได้เป็นสายมูไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นการทำความดีแล้วก็เป็นการ ให้เรียนรู้ในการให้ไปด้วยในตัวอย่างนี้
นี่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตานะเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นเป็นคุณชมพู่อรยาตอนเด็ก
ปะหลาดปักแจ๋าด่าแม่ข้าในตลาดเนี่ยตอนเด็จ